มีคุณหมอโรงพยาบาลดังเลยในจังหวัดนครสวรรค์
ไลฟ์ตอนผ่าตัดคนไข้

เนี่ยคลิปเนี้ยค่ะ
นี้ คนไปเห็นแล้วถามเลย

ว่าได้เหรอทำแบบนี้ได้เหรอ

ทวีตเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าขออภัยด้วยครับ
เปิดทิ้งไว้เพราะคิดว่าไม่เห็นคนไข้
และไม่เห็นขั้นตอนการผ่าตัดที่ชัดเจน
เป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ได้ระวังให้ดี
ผมกราบขออภัยทุกท่านด้วยครับด้วยความไม่รู้ครับ
ออกมาขอโทษแต่ขอโทษแล้วมันจะจบเหรอ

บอกว่ามันไม่เห็นตัวคนไข้ไม่เห็นการผ่าตัดแบบชัด
บอกว่าเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะพี่อุ๋ย

แต่มันไม่จบแค่นี้หรอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พลอากาศโทอิทธพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภา

บอกว่ากรณีดังกล่าวเลขาธิการแพทยศภารับเรื่องเรียบร้อยแล้ว
จะดำเนินการติดตามตรวจสอบตามข้อบังคับ
จริยธรรมวิชาชีพเวชกรรมของเหตุการณ์ดังกล่าวต่อไป
กรณีมีข้อมูลเพิ่มเติมช่วยแจ้งในอินบ็อกซ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับลงชื่อคุณหมอเอาไว้นะคะคุณหมออิทธพร
มีคนในวงการแพทย์มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
คุณหมอมาแสดงความคิดเห็นเลยนะคะคุณหมอหลายท่านนะคะ
มีคุณหมอท่านหนึ่งบอกว่าเปิดเผยความลับผู้ป่วย

อยากรู้เหมือนกันว่าป้ายที่ติดอยู่ตามโรงพยาบาลว่า
ห้ามถ่ายห้ามอัดคลิปวิดีโอ

มันห้ามเฉพาะคนไข้ห้ามเฉพาะญาติคนไข้เหรอ
มันห้ามบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลด้วยไหม

ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาเนี่ย